ข่าวต่อไปนี้จะมาเรียกว่าผู้จัดการอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ
สำหรับพี่เอสุภาชัยต้องเรียกว่าซุปตาท่านหนึ่งนะจ๊ะ
แต่กว่าที่จะมาเป็นซุปตาท่านหนึ่งนั้นนะคุณผู้ชมบอกเลยว่า
ชีวิตพี่เอเนี่ยไม่ง่ายเพราะพี่เอสู้จนสุดใจสู้ยังไง
ไปติดตามจากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
ดูดูภาพพี่เอกันสักหน่อยไม่ใช่ซุปตาตรงไหนเอาปากกามาวง
ย้อนภาพความทรงจำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
วงการบันเทิงได้ทำความรู้จักกับนักปั้นมือทองฝั่งเพชร
และผู้จัดการดาราตัวท็อปของเมืองไทย

สาวอวบเสื้อผ้าจัดเต็ม
และลีลาการทำปากจูดในตำนาน
นี่แหละพี่เอของแท้แน่นอน
แต่ภาพเหล่านั้นหายไปแล้ว
เพราะตอนนี้มีแต่พี่เอเอลเอสพี่เอหุ่นสับ
ตอนนี้ขึ้นแทนพรีเซนเตอร์ยืนประกบกับดาราตัวแม่
อย่างพี่อ้ำพัชราภาแล้วนะคะ
คุณ
แต่กว่าจะสวยสับมาได้ไกลขนาดเนี้ยบอกเลยใจต้องสู้จริงนะคะคุณค่ะ
ของแบบเนี้ยกว่าจะได้มามันต้องพยายามจริงใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาดูแลรูปร่าง
บอกเลยว่าดูแบบอย่างพี่เอเนี่ยแหละค่ะนักสู้ที่แท้ทรู
อะทำไมถึงต้องเรียกว่านักสู้คุณผู้ชมทราบไหมคะ
กว่าจะรีดน้ำหนักได้เกือบยี่สิบกิโลกรัมพี่เออดทนมีวินัย
และใช้เวลามากถึงหกเดือนจากคนที่เคยหนักเฉียดร้อยกิโลกรัม
เปลี่ยนภาพจากสาว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จนตอนนี้พี่เอบอกไซส์ เอส ก็จัดมาเลย
ถามว่าทำอะไรมาบ้างหกเดือนที่ผ่านมาพี่เอทานข้าววันละมื้อ
แล้วหนึ่งมื้อของพี่เอคือโปรตีนล้วนๆ เคล็ดลับของพี่เอก็คือควบคุมอาหารนี่แหละค่ะ
ถามว่าพี่เอเอาแรงที่ไหนมา อ๋อพี่เอเขาเลือกการนอนค่ะ
ต้องไม่ทานแล้วนอนเท่านั้น ยิ่งถ้าวันไหนไม่มีงาน พี่เอจะนอนถึงเย็นเลยล่ะฮะ
พอตกเย็นลุกขึ้นมาตีแบตอย่างต่ำคือตีสามชั่วโมงรวด กะเอาเลยว่าอย่างน้อยต้องได้สัก สิบห้า เกม
แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะพี่เอไปตีแบตกับนักกีฬาทีมชาติเลยนะไม่ธรรมดา
ถามว่าพี่เอรู้จักไหมของอร่อยที่เรียกว่าหมูกระทะน่ะ พี่เอบอก รู้จักสิคะ แต่พี่เอทานแค่นี้
เนื้อแดงกับผักตำลึง นานๆทีถึงจะทานข้าว แล้วห้ามลืมเรื่องออกกำลังกาย รับรองน้ำหนักลดลงแน่นอนค่ะ
พี่เอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแล้วถามว่าใครล่ะที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่เอ
ถึงขนาดที่พี่เอเคยประกาศเอาไว้ว่า
พี่เอเท่านั้นที่จะล้มความสวยของพี่อ้ำได้ นั่นแหละค่ะณวันนี้อาจจะยังล้มไม่ได้
แต่ในอนาคตไม่แน่นะคุณผู้ชมนะ ยอดนะคะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายคนที่อยากดู
รูปร่างตัวเองแล้วกันเนาะ แต่ว่าหลักสูตรต่างๆที่พี่เอเขาบอกเนี่ยมันก็เป็นวิธีเฉพาะของพี่เอเขาแล้วกันนะคะ

ก็อาจจะแบบว่าลดทอนหรือว่าก็เพิ่มนิดนึงละกัน

ถูกต้องเอาให้เหมาะสมพอดีนะคะ